อย่าไปเรียกว่าหวยเลยมันลอตเตอรี่ใช่ไหม หวยแล้วก็มันเขาแทงแทงสูงแทงโต๊ะแทงตรงอะไรไม่ใช่เหรอนี่มันลอตเตอรี่ เรียกให้มันถูกบ้าง

กฎหมายมันกล่าวไว้ว่าอย่างไร

มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนระบาดไปหมดความเชื่อมั่นมันก็หายไปหมด
เจ้าที่บางคนมันก็หมดกำลังใจนะทั้งที่อยากจะทำดีมันก็ไม่เห็นจะได้ดีขึ้นมา
นั่นแหละมันทำให้สังคมมันมีปัญหาไปทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้น บทเรียนอันนี้ไม่ใช่บทเรียนของรัฐบาลเป็นบทเรียนของของคนทุกคน
ไม่ไปโกงเขาไม่ไปทุจริตกับเขาไม่มีส่วนร่วมในการทุจริตเหล่านี้แหละคือสังคม
นะถ้าทำให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในสังคมมันก็จะไม่ปั่นป่วนแบบวันนี้นะ
ซึ่งจริงแล้วมันก็คงเป็นเป็นปัญหากับทุกประเทศมันก็มีคล้ายๆกันนะ
ไม่ใช่เขาไม่มีแล้วเรามีอยู่ประเทศเดียวหลายเรื่องมันก็มีเหมือนเหมือนกัน
ไม่ทุจริตไม่ร่วมมือเกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยมัน
มันจะมีผู้เกี่ยวข้องอยู่ก็คือผู้ทำผู้
ถ้ามันมีความสับซับซ้อนขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีการเข้าไปร่วมร่วมกัน
ในการทำให้เกิดปัญหามันก็นั่นแหละคือกระบวนการที่มันเกิดขึ้น
แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ที่ดีๆมันก็เยอะแยะไป
นะ อย่าเอาเฉพาะเคสโน้นเคสนี้มากลายเป็นว่าเออประเทศเราที่มันแย่เหลือเกิน
บางอย่างมันก็ดีตั้งเยอะตั้งแยะนะทำยังไงที่ไม่ดีเหล่านั้นมันจะหายไปมันจะหมดไป
ก็ด้วยจิตสำนึกของคนทุกคนแหละครับอย่าไปโกงเขาอันนี้ไม่ใช่ของตัวเอง
อย่ามาถือเป็นทรัพย์สินของตัวเองก็แค่นั้นแหละ

ก็ไม่รู้สิเขาคิดยังไงอะผม

รู้ว่าคุณคิดไงเนี่ย ผบคะล่าสุดอะค่ะความคืบหน้าในคดีหวยสามสิบล้านตอนนี้ได้รับรายงานยังไงบ้างคะ ค่ะ ล่าสุดพรุ่งนี้ที่จะแถลงนะคะผบตอนนี้มีข้อมูลหรือยังคะว่าทิศทางแนวโน้มคดีตอนนี้ ไหนแล้วยังครับ ยังครับ

ตอนนี้กระแสข่าวออกมาว่ามีตำรวจกองปราบไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ทางสอบสวนกลางณขณะนี้ยังไม่ได้ส่งเอกสารอะไรให้ท่านดู

นะครับ ตอนนี้อย่างล่าสุดที่ผบบอกว่าความคืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ก็น่าเชื่อว่ามีความคืบหน้ามากกว่า
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าในส่วนของผู้การกาญจนบุรีหลังจากนี้ทางกรยังไงต่อ
ก็ต้องดูนะครับว่าเกี่ยวข้องตรงไหนมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ
พรุ่งนี้คือคำตอบครับ
ก็ทำในส่วนที่เรารับผิดชอบ

ไม่ให้มีข้อบกพร่อง ทุกจุดไป เราได้ส่งสำนวนไปให้ผบตรหรือยัง อ๋อไม่
สำนวนต้องอยู่ใน ชุดคณะทำงานอยู่แล้ว
นะเพียงผบท่านเป็นหัวหน้าหน่วย
สังคมให้ความสนใจก็อาจจะเป็นเรื่องที่ให้หัวหน้าหน่วย
เป็นผู้ชี้แจงให้รายละเอียด ให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ยังยังยังทุกอย่างต้องทำตาม อำนาจนะของกฎหมายระเบียบที่ให้
นะเพราะตำรวจคือเจ้าพนักงานที่บังคับใช้กฎหมาย
ไม่สามารถไปทำอะไรโดย ลำพัง ความคิด ของตัวเองได้
ต้องใช้กฎหมายเป็นตัวตั้ง แล้วก็ทำตามกฎหมาย ที่ ศาลให้
หรือที่ข้อกฎหมายให้เราทำได้เท่านั้นเอง
นะครับอย่างหมายจับหมายค้นเนี่ยนะปัจจุบันก็ต้องขออนุญาต
ขออนุมัติจากศาลอยู่แล้วนะครับถึงจะไปทำได้

อย่างคดีนี้นี่คือมอบหมายให้ทาง ท่านไมตรีเป็นผู้ที่ไปดำเนินการออกหมายจับเองอย่างนั้นเลยหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวต้องขอดู
ก่อนดูก่อนนะขอดูก่อน นะมัน

อาจจะเป็นคณะทำงานอะไรเงี้ย
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะ โอเคนะ ก็
ผมคิดว่ามันก็ใช้งบประมาณแล้วก็ใช้บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมในการดำเนินการพวกนี้ไปเยอะพอสมควร
จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องทางแพ่งนะครับ
การโต้แย้งเรื่องระหว่างใครมีสิทธิ์เหนือ สลากกินแบ่งที่ว่าเนี่ย
ก็ควรจะให้ตัวคู่พิพาทเนี่ยเขาโต้แย้งกัน